ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาสรคามหน่อยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
บ้านหลังหนึ่งพ่อกับลูกชายเขาอยู่กันสองคน สุดท้ายลูกชายเนี่ย ค่ะ
ทำร้ายพ่อจนเสียชีวิตนะครับ แล้วเอาศพพ่อไปทิ้งไว้อยู่ข้างบ้าน
ญาติมาเจอ ก็บอกฆ่าพ่อแล้ว คือญาติบอกว่าพ่อกับลูกคู่นี้เนี่ย
มีอาการทางจิตประสาททั้งคู่นะฮะ ส่วนเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อค่ะ
ค่อยไล่ไปนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่ง
ในตะมนต์เสือโกกนะฮะที่อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสรคามนะครับ
ข้างบ้านเนี่ยจะมีศพของนายสมรนะฮะอายุสี่สิบแปดปีผู้เป็นพ่อ
นอนเสียชีวิตแล้วก็มีผ้าเนี่ยที่คลุมร่างเอาไว้
ชนะสูตรเบื้องต้นพบร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยของมีคมหลายจุดนะครับ
ศพของนายสมรมีแผลถูกเชื่อดที่ลำคอ แล้วก็ที่หน้าอกนะฮะ
ลักษณะเป็นการเหมือนกับเชื่อดแล้วก็กรีดด้วยเพราะเป็นแผลเวอะเลย
ศีรษะมีร่องรอยการถูกกระแทกด้วยของแข็งอย่างรุนแรง จนกระโหลกนี่ยุบนะครับ
ไปตรวจสอบในบ้านเนี่ย ผนังห้องน้ำมีคราบเลือดติดอยู่
ก็เลยคาดว่านายสมร น่าจะถูกจับเอาศีรษะกระแทกกับผนังห้องน้ำ
แล้วก็ถูกลากมาที่แถวข้างบ้านก่อนจะถูกใช้มีดเนี่ยปาดคอ
แล้วก็กรีดหน้าอกจนเสียชีวิต
ถามว่าใครคือผู้ก่อเหตุ ค่ะ
ลูกชายของเขานะฮะนี่มีดนะฮะที่เก็บได้ในบ้านนะครับ
ลูกชายของนายสมรชื่อนายอนุชาอายุยี่สิบห้าปีนะครับ

สพวาปีปฐุมก็คุมตัวไปดำเนินคดี
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ตอนที่ตำรวจเอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
นายอนุชาที่เป็นผู้ก่อเหตุบอกว่า
อันนี้ตามคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ

แต่นายอนุชาฝ่ายลูกชายเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่ม

แล้วเขาก็หันไปเห็นเล็บของพ่อนี่โอ้โหเล็บดำสกปรกเหลือเกิน

อนุชาบอกผมก็เลยบอกพ่อให้ไปอาบน้ำ

ผมเลยลากพ่อไปอาบน้ำ
ตอนที่กำลังอาบน้ำให้พ่อเนี่ยพ่อขัดขืนก็เลยทะเลาะกัน
ด้วยความโมโหก็เลยจับหัวพ่อโขกกับผนังห้องน้ำ
แล้วก็เอาไม้มาตีไทยทอยพ่อจนพ่อสลบ
แล้วก็เอาพ่อเนี่ย ลากมาไว้ที่ข้างบ้านนะ
ปาดคอแล้วก็ปาดหน้าอกพ่อจนพ่อเสียชีวิต
ถามว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
อนุชาบอกว่าผมก็กลับเข้าไปนอนในบ้าน
จนญาติญาติเข้ามาเมื่อเช้าถามหาพ่อ
ก็เลยบอกว่าพ่อตายแล้ว
ซึ่งญาติเขาไปเจอศพอยู่ข้างบ้าน ค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวนายอนุชาไปตรวจปัสสาวะนะฮะ
เพื่อจะหาสารเสพติดไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
แต่มีปริมาณแอลกอฮอลในเลือด ก็คือดื่มเหล้าเมานะครับ
ส่วนนายอนุชาเนี่ยบอกกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา

พาแกไปอาบน้ำแล้วตัดเล็บให้แก
ก็ผมก็บ่นไปเรื่อย
อาบเสร็จแล้วก็ค่อย ไปนอนที่ ที่ห้องแก
ฟิวขาดจนถึงขั้นก่อเหตุพี่ อืมทะเลาะกันมาบ่อยไหมพี่? เมาเหล้าครับ

ลูกพี่ลูกน้องของนายสมรผู้ตายนะฮะ
เขาบอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
พ่อกับลูกสองคนนี้เขาอยู่กันแค่สองคน

ซึ่งชาวบ้านก็ไม่ค่อยอยากจะเข้ามายุ่ง นะฮะ

มาหานายสมรที่บ้าน
มาถึงเนี่ยเห็นนายสมร

มีผ้าสีเขียวคลุมเอาไว้
พอเข้าไปดูเนี่ยพบว่าเลือดเนี่ยออกเยอะมาก
เลยเอามือไปแตะที่ปลายเท้าดู
พบว่าเท้าเนี่ยเย็นแล้วก็ซีดหมดแล้ว
ก็เลยเรียกถามนายอนุชาที่เป็นลูกชาย

เขาบอกเขาเป็นคนฆ่าพ่อไปแล้ว แม่นมันก็หุ้มแตะผ้าสีเขียวไว้ล่ะ
แต่วันหนามันพันปิดได้ที่แรกมันนี่มันเลยไปเอาเสียดำออกมาจากในบ้าน มันปิดไว้มันเลยบอกว่าไปเอินผู้ซอยมาเลยเจ้ามันวางสิ

ก็เลยว่าฆ่าพ่อให้หยังมันก็บ่ปาก

มีลุงของผู้ตายนะครับที่เราได้คุยด้วยนะฮะ

ลุงสุธีบอกว่า ลุงเนี่ยเป็นคนดูแลสองพ่อลูกมาตลอด
เวลาไม่มีอะไรกินลุงก็เอาข้าวไปให้

บอกหลานชายก็คือสมรเนี่ยถูกลูกชายฆ่าตาย

ลุงสุธีบอกว่าพ่อลูกคู่นี้เนี่ย
เขามีประวัติรักษาอาการทางจิตเวทที่โรงพยาบาลทั้งคู่เลยนะฮะ

เคยไปรักษากันที่โรงพยาบาลจิตเวทที่ขอนแก่น
ตัวของลูกชายเนี่ยนายอนุชาคนก่อเหตุ
เคยไปรักษาตั้งแต่ปี๕
หลังจากนั้นไม่ยอมไปหาหมออีกเลย
ยาก็ไม่กินนะฮะ
ส่วนตัวของนายสมรผู้ตายที่เป็นพ่อ
ไปหาหมอเมื่อปลายปีที่แล้ว

หมอนัดให้ไปพบพฤศจิกายนปีที่แล้ว

นั่นเท่ากับว่ามีอาการทั้งคู่เลยทั้งพ่อกับลูก อืม

บอกว่าเมื่อ คืนตอน ห้าทุ่ม ได้ยิน เสียงพ่อ ลูกที่ บ้านนี้เขาทะเลาะกัน ธรรมชาติของเขา นั่นล่ะ เพราะมัน เขา เดียว

เพราะปกติเขาทะเลาะกันบ่อยมาก
หลังจากเสียงทะเลาะกันเมื่อคืนเนี่ย
ได้ยินเสียงของฝ่ายคนที่เป็นลูก

อ่าเป็นเสียงหัวเราะเหมือนกับสะใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลักษณะเหมือนแบบมีความสุขแบบแปลก
แบบสะใจอะ ไม่ใช่ไม่มีบ่มีบ่ได้ว่าบ่ได้
เสียงพอจักแมนเสียงลูก เขาร้องภาษาเขาไม่ลูกร้องภาษาเขาคือร้องเพลงโวยวายแม่ บ่รู้ เขาก็ร้องตั้งแต่บ่สนใจเนาะก็ว่าอุ้ย นี่ค่ะพ่ออีกแล้วบ่กันเลยพาหลานนอนซ้ำนี่ล่ะ เขาร้องยังไงเขาร้องว่า มันร้องสะใจนี่เหรอคะหรือว่า
ได้ก็บ่สนใจเพราะตื่นมือ อืมอืมบ่เอะใจ
เพราะว่าได้ยินแต่ว่าล่ะบักหมูบักหนูขาพ่อยล่ะ
นี่เออข้ากระจ้างหัวมันเถอะแม่เขาก็บอกนี่น้องมูลูกอยู่ไกล
นายอนุชาเขาบอกเบื้องต้นกับผู้สื่อข่าวบอกเมื่อคืนเมาใช่ไหม
แล้วมีอาการทางจิตไม่ไปหาหมอมาเจ็ดปีแล้วนะ ค่ะ
ส่วนตัวของผู้ตายเองก็ไม่ได้ไปตามนัดเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ
แล้วเมื่อคืนนี้นายอนุชาดื่มเหล้านะครับเจ้าของร้านขายของชำในพื้นที่บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่ม
อนุชามาซื้อเหล้าขาวที่ร้านหนึ่งขวด บอกจะเอาไปกินที่บ้าน
พอสามทุ่ม มาซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกซองหนึ่ง
ตอนที่เจ้าของร้านจะไปหยิบเงินทอนมาให้เนี่ยได้กลิ่นไฟไหม้นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ที่ร้านเมื่อคืนตอนสามทุ่มนะอืม
หันไปมองหน้าร้านเอ้าอนุชานี่มาจุดไฟเผาอยู่หน้าร้าน อ้าว

นี่เลยออกมาต่อว่าเอ๊ะมาทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
เนี่ยจุดไอ้ป้ายกระดาษที่ติดเอาไว้นะคะ

แล้วไปก่อเหตุกับพ่อไง
ผู้ชมครับสพวาปีปฐุมนะฮะ
แจ้งข้อหากับนายอนุชานะครับก็คือฆ่าบุพการีนะฮะ
เป็นโทษหนักคือประหารชีวิต
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวส่งฝากขังที่ศาลตามขั้นตอนต่อไปครับ
โอ้โหโหดมากเลยนะคะจากแค่เรื่องว่าจะลากพ่อไปอาบน้ำ
แต่อย่างที่บอกว่ามีอาการทางจิตเวทด้วยนะ